บอลทีมชาติไทยนะครับลงฝึกซ้อมเตรียมชิงแชมป์อาเซียนครับมาโนโพลกิ้ง
ซึ่งก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยชารงพรมศรีแก้วครับกองกลางดาวรุ่งทีมชาติไทย
บอกว่าตอนนี้เริ่มกลับมาสมบูรณ์นะครับหลังจากมีอาการบาดเจ็บร่างกายประมาณ
ก็พี่ในทีมพยายามครับให้ปรับจังหวะแล้วก็สอนในทุกจังหวะว่าแบบไหนควรเล่นยังไงนะครับ
ส่วนเป้าหมายคือทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดเมื่อมีโอกาสลงสนาม
ถ้าเกิดมีโอกาสลงไปเล่นจะทำให้ดีที่สุดเลย
ซึ่งการแข่งขันครับจะมีขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบธันวาคม
จนถึงสิบหกมกราคมปีหน้าครับ
เป้าหมายทีมไทยนั้นคือการป้องกันแชมป์ไม่ได้อีกหนึ่งสมัย
นะครับแล้วก็การแข่งขันย้ำอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาเล่นแบบเย่าเยือนเต็มรูปแบบแล้วนะครับไม่เตะสนามกลางเหมือนสิงคโปร์
ในครั้งที่ผ่านมาก็เป็นเกมที่ต้องวางแผนให้ดีนะครับในการเล่นทุกเกมเพราะมีความหมายในรอบรองและก็รอบชิง
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันชิงความได้เปรียบกันได้นะครับอย่างถ้าเกิดเราเป็นแชมป์กลุ่มในการแข่งขันรอบแรกเนี่ย
เกมนะครับในรอบนัดชิงชนะเลิศเนี่ยถ้าไปถึงเนี่ยเราจะเล่นนัดสุดท้ายในบ้านของตัวเองนะครับ